คุณผู้ชมจำในบอลกฤษณะได้ไหมคะ
บอลกฤษณะเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายน้องเจมส์บอนด์
ที่เป็นลูกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด บาดเจ็บสาหัส
มาลินสกายปีที่แล้วที่เชียงใหม่นะคะ
แล้วในบอลกฤษณะนี้เนี่ยเขาอ้างว่า
แต่จริงแล้วเป็นแค่คนดูแลโรงแรม

เหมือนกับว่ามีการเชิญชวนให้คนไปใช้บริการ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสนที่กำลังไปตรวจสอบ
ทั้งทหารทั้งตำรวจก็ไปดูว่าเอาคุณเปิดให้บริการได้ยังไง
คุณอยู่ในช่วงของการขออนุญาตเฉย
พนักงานก็เลยบอกว่ายังยังยังไม่ได้เปิดให้บริการ

นายประชาสิรินามประหลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่
ห้วยแก้วอำเภอเมือง
ถูกสั่งให้ปิดบริการชั่วคราวเมื่อปลายปีที่แล้ว
เพราะว่าเขาเปิดโดยไม่มีใบอนุญาต
ไม่มีใบประกอบธุรกิจโรงแรมอย่างถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ระหว่างการยื่นขอใบอนุญาต
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีโฆษณาตามสื่อต่าง
เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวไปใช้บริการ

ก็ไม่ได้เจอหลักฐานการเข้าพักของลูกค้านะคะ
ผู้จัดการโรงแรมนางสาวฟ้ารุ่งโคนาริอุสก็บอกว่า
มีบริษัทขอนแก่นโปรฟิเทียจำกัดเป็นเจ้าของ
ตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่เปิดให้บริการลูกค้าค่ะ
เป็นการเปิดทดลองระบบเป็นการเตรียมความพร้อมของพนักงาน
เพราะว่าโรงแรมนี้ถูกปิดมานานสี่เดือน
เดี๋ยวรอถ้าได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องเมื่อไหร่

ส่วนกรณีของในบอลกฤษณะหรือนายกฤษณะอมิตรศูนย์
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักษณะนะคะ

ก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารโรงแรมแล้ว
ทีนี้มาดูความคืบหน้าคดีนิดหนึ่ง
บอลกฤษณะเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเจมส์บอนด์
หรือนายอภิราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
ลูกชายของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด
ที่เจมส์บอลเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ว่าคุณผู้ชมจำได้นะข่าวใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
สารจังหวัดเชียงใหม่นัดสืบพยาน
ครั้งแรกต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ